ไปร่วมงานบุญสุดปังสุดยิ่งใหญ่สุดอลังการ
มันก็ต้องมีของดีติดไม้ติดมือ
กลับมาฝากบันเทิงไทยรัฐกันบ้างแหละคุณผู้ชม
นางเอกหมอลำชื่อดังค่ะน้องก้อยชารินีคุณผู้ชมค่ะ
เมื่อวานนี้นางเอกคนนี้แหละน้องก้อยนะได้เดินทางไปทำพิธีบวงสวง
ขอพรเอาเลิกเอาชัยกับพ่อปู่ศรีสุโธแล้วก็แม่ย่าศรีปฐุมมาค่ะ
ไปกันเลยค่ะที่วัดเทพิทักษ์จังหวัดอุดรธานี
ได้จัดเครื่องเส้นไหว้บวงสวงบูชาคุณผู้ชมดูเอาตามภาพเอาเลย
ยิ่งใหญ่อลังการเขาเรียกว่าจัดเต็ม
คาราเบลตามภาพที่คุณผู้ชมนะเห็นเลยคุณผู้ชม
นอกจากนี้นะยังได้รำถวายมือให้กับพ่อปู่แม่ย่า
รวมถึงถวายเสียงให้กับท่านอีกด้วยนะคะ
ไปทั้งทีเครื่องเส้นไหว้มาครบและที่สำคัญทั้งร้องทั้งรำ
มันจะไม่ได้สิ่งดีได้ยังไง
ซึ่งมันมีเรื่องราวชวนขนลุกเกิดขึ้นอยู่เหมือนกัน
อยากให้คุณผู้ชมได้ดูภาพบรรยากาศนะคะ
เธอกำลังร่ายรำคุณผู้ชม
สังเกตที่หน้าตาของเธอแล้วกัน

เหมือนน้องก้อยพยายามสะกดอารมณ์ไว้อยู่นะ

ฝืนตัวเองแต่ว่ามันเหมือนมีอะไรให้มาร้องไห้
แต่น้องแบบมันตกใจคุณผู้ชม

บอกว่าเอ๊ะหรือว่านี่พ่อปู่แม่ย่านั้นจะมาให้พรกับเธอหรือเปล่า
คุณผู้ชมนี้เราบอกนิดนึงอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ
แต่เราเชื่อว่าน้องเนี่ยน้องก้อยเนี่ยเขาเชื่อสุดใจ
ดูบรรยากาศสิฉันก็ว่าฉันลำอยู่ดีแบบมีความสุข
เอ้าทำไมถึงร้องไห้เข้ามาขนาดนั้น
คุณผู้ชมไปดู เอฟ ซี กันหน่อย เอฟ ซี นะเข้ามาขอพรสาธุจริง
แล้วก็ขอโชคลาภกับพ่อปู่ศรีสุโธแล้วก็แม่ย่าศรีปฐุมมากันเป็นจำนวนมากเลยค่ะ
แล้วก็แน่นอนค่ะไปทำพิธีบวงสวงพ่อปู่ทั้งทีนะคะ
บันเทิงไทยรัฐค่ะก็มีตัวเลขมาฝากด้วย
แต่จะเป็นเลขไหนเตรียมปากกามาจดให้ดีค่ะ
เลขห้าน้อยมือแรงบ่เนี่ย บ่เว้าแต่ว่าเบิ่งเอาค่ะ บ่เบิ่งเอาค่ะเบิ่งเอาเด้อนั่นเด้อแคปหน้าจอนะแคปหน้าจอเด้อ อันนี้เอาไปฝากใครคะ เอาซึ่งพันบัวได้ลง
หนึ่งหกศูนย์ ปื๊ดเต็มจอเลยหนึ่งหก
คือมันเป็นเคล็ดนะน้องก้อยเขาพูดอยู่ในคลิปอยู่บอกว่า

คือถ้าพูดถ้าสมมุติคนจุดพูด
ค่ะ เลข เคลื่อน เคลื่อนความ เชื่อเลขมันจะเคลื่อน

ว่าเวลาเราจุดทูปน่ะเราไม่ต้องไปบอกว่า

คือเราต้องพูดบอกว่าเบิ้งเอาโลดเบิ้งเอาโลด

แล้วแต่โชคใครแล้วแต่โชคมันอย่าพูดอย่าพูด

อ๋อเราพูดได้ใช่ป่ะ แต่คนจุดอะอย่าพูด

แต่ถ้าสมมุติเราไปจุดเองเราอย่าพูด